ออกไปตอนนี้เนี่ยอาจจะเจอรถติดแล้วก็ฝนตกด้วยนะแล้วก็อย่าเพิ่งออกจากบ้านถ้ายังไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้ครับ
ถ้าใครมีแล้วไม่ค่อยได้ขึ้นทางด่วนนะคุณผู้ชมยังไม่ค่อยได้ใช้
ส่วนเรื่องของการกินเจเริ่มล้างท้องตั้งแต่เมื่อวานวันนี้เริ่มจริงๆแล้วนะ
แต่ถ้าใครอยากกินเจแล้วได้บุญด้วยมาติดตามกันในเช้านี้ต้องรู้
เริ่มแล้วนะครับสำหรับเทศกาลกินเจ ยี่สิบห้า กันยายนตั้งแต่เมื่อวาน
ไปจนถึงสี่ตุลาคมสิบวันของการถือศีลกินเจครับใครกินเจทุกปีก็จะรู้ว่าอาหารเจเนี่ยนะ
ก็จะมีราคาแพงกว่าปกติหรือถ้าใครจะทำกับข้าวเองเอ้าไปเลือกซื้อผักผักแพงอีก
แต่ไม่ต้องกังวลแล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่ากรมการค้าภายในนี่
ปล่อยคารวานรถโมบายพาณิชย์หรือที่เราเรียกกันก็รถพุ่มพวงนี่แหละ
รถแบบนี้จะตระเวนขายผักสดและอาหารเจซึ่งราคาถูกกว่าท้องตลาดลดพิเศษ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยวิ่งที่ไหนบ้างล่ะในกรุงเทพครับ
มีจุดจอดขายเนี่ยร้อยจุดด้วยกันต่างจังหวัดมีห้าสิบหกจุด
รวมทั้งหมดมี เจ็ดร้อย คันครับสำหรับรถโมบายพาณิชย์แบบนี้
โมบายพาณิชย์ตาม account ที่ขึ้นให้ทางหน้าจอด้านล่างนี้เลยคุณผู้ชม
แต่ถ้าใครบอกว่าขอกินเจแบบประหยัดประหยัดมาม่าครับมีโปรโมชั่นพิเศษ
ปล่อยออกมากระตุ้นเทศกาลกินเจจัดโปรไปเลยซื้อหนึ่งแพ็คแถมหนึ่งแพ็ค
แล้วก็ตรึงราคาซองละหกบาทครับ
ส่วนเรื่องที่ว่าเขาจะปรับขึ้นราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย
คุณผู้ชมฮะทางมาม่าเขาสรุปว่าเลื่อนเลื่อนไปเป็นปีหน้านะครับ
จะซองละหกบาทก็จะปรับเพิ่มเป็นเจ็ดบาทฉะนั้นใครเป็นสายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ก็รอปีหน้านะเขาจะมีราคาใหม่ครับ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยประกาศว่าหนึ่งตุลาคมนี้
แต่อย่าเพิ่งตกใจนะคุณผู้ชมเพราะว่าค่าธรรมเนียมนี้เนี่ย
หรือว่าไม่ได้ใช้บัตรเลยเกินหนึ่งปีก็คือนับตั้งแต่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไป
จะโดนเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในส่วนนี้นั่นเองครับ
ลองนึกดูแล้วคุณผู้ชมเหมือนเวลาเรามีบัญชีของธนาคารนี่แหละ
เวลาเราไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมันก็จะมีค่าเก็บรักษาบัญชีนั่นแหละครับ
และก่อนจะออกจากบ้านเรื่องนี้ต้องรู้แน่นอนคุณผู้ชม
ตลอดสัปดาห์นี้ครับกางร่มกันแขนปวดหน่อยนะ
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาครับมีประกาศเตือนเรื่องพายุโนรู
จะทำให้ทั่วทุกภาคของประเทศรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล
มีฝนตกหนักครับก่อนออกจากบ้านอย่าลืมพกร่มไปด้วย
หรือว่าพกเสื้อกันฝนด้วยก็ดีครับโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยฝนชุ่มฉ่ำแน่นอนนะ แปดสิบเปอร์
ของพื้นที่ตกรวดยาวๆไปเลยตลอดทั้งสัปดาห์เลย
วันนี้ครับห้าโมงเย็นช่วงเวลาฝนเททั่วไทยทั่วกรุงคุณผู้ชม
รอดูกันได้เลยน่าจะมาตามนัดแหละตกยาวไปถึงเช้าพรุ่งนี้เลย
ฉะนั้นช่วงนี้ไปไหนมาไหนอย่าลืมครับพกร่มติดกระเป๋าเอาไว้
อุ่นใจไม่เปียกไม่ป่วยนะครับ